การน้ำท่วมเนี่ยอายุทยาโดนทุกปีผักไห่เสนาบางบาน
พาคุณผู้ชมไปดูโดยเฉพาะบางบานค่ะ
ที่วัดจุลามณีนะคะคุณผู้ชมวัดนี้ก็โดนทุกปีเหมือนกัน
ล่าสุดค่ะปีนี้น่าจะหนักกว่าทุกปีเพราะอะไรคะ
คันกั้นน้ำหลังวัดเนี่ยปรากฏว่ามันแตก
แล้วเนี่ยค่ะน้ำไหลทะลักแบบนี้ทำไมแตกคะ
เพราะน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยามันเพิ่มสูงขึ้นมันมีแรงดัน
พอมีแรงดันปุ๊บเนี่ยคันกั้นน้ำเห็นไหมคะ
แตกแบบนี้น้ำทะลักแบบนี้นะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะสถานการณ์ ที่เกิดขึ้นเห็นไหมคะ
กลายเป็นโบสถ์กลางน้ำตอนนี้กระสอบทรายก็เอาไม่อยู่นะคะ
วัดจุลามณีของอำเภอบางบานค่ะคุณผู้ชมทีนี้ไปสำรวจตรวจสอบนี่เห็นไหม
กำแพงปูนด้านทิศใต้ของวัดเนี่ยซึ่งปกติแล้วมีความสูงสักประมาณสองเมตร
มันซุดมันพังลงมาคราวนี้แหละยิ่งซ้ำเติมเข้าไปอีก
เพราะน้ำทะลักเข้าท่วมอย่างรวดเร็วระดับน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรนะคะ
กำแพงวัดไม่ต้องมองเลยไม่ต้องหามิดแล้วค่ะ
กำแพงวัดเลยเห็นไหมโบสถ์นั่นน่ะกลายเป็นโบสถ์กลางน้ำนะคะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ประสานกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์
แล้วก็ขอแรงเสริมจากชาวบ้านให้มาช่วยกันทำสะพานชั่วคราว
ไว้เป็นทางเดินสัญจรภายในวัดนะคะนอกจากนี้บ้านเรือนประชาชนที่อยู่รอบวัด
ไม่ใช่พระเนรเท่านั้นที่เดือดร้อนประชาชนที่มีบ้านอยู่รอบวัด
ก็ได้รับความเดือดร้อนเหมือนกันโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านกลุ่ม
ก็ถูกน้ำท่วมเช่นเดียวกันก็เดือดร้อนเช่นเดียวกันนะคะ
เจ้าหน้าที่เร่งให้ความช่วยเหลือแล้วก็มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำ
พร้อมกับกระสอบทรายเพื่อเป็นพนังกั้นน้ำชั่วคราวแล้วนี่คือ บริเวณวัดจุลามณีนะคะ
ที่บางบานค่ะทีนี้บางบานยังไม่จบคุณผู้ชม
ก่อนหน้านี้ที่ตำบล บางกุ้งเอ่อบ้านกลุ่มนะคะเนี่ยตรงนี้เป็นประตูประตู
เขาเรียกว่าประตูน้ำบางกุ้งคือมันมีเหนือกับใต้
ถ้าเกิดว่าไปดูทางตอนเหนือเนี่ยโอ้น้ำท่วมสักประมาณสามเมตร
แล้วทางตอนเหนือของประตูระบายน้ำบางกุ้งเนี่ยเป็นบ้านเรือนของประชาชน
ใครเดือดร้อนคะประชาชนเดือดร้อนทีนี้ก่อนหน้านี้เขารวมตัวกันบอกว่าขอได้ไหม
ขอให้เปิดประตูระบายน้ำบางกุ้งเพิ่มอีกสักประมาณห้าสิบเมตร
เพื่อระบายน้ำออกมาท้ายด้านท้าย ให้ทุ่งทุ่งเนี่ยรับน้ำ
เพราะด้านท้ายเนี่ยเป็นเป็นพื้นที่การเกษตรพื้นที่การเกษตรคือก็ต้องมีการชั่งน้ำหนักแหละค่ะ
จะให้ประชาชนเดือดร้อนหรือพื้นที่การเกษตรรับน้ำไปนะคะ
ปรากฏว่าตอนแรกเนี่ยรวมตัวกันเพราะก่อนหน้านี้ชาวบ้านขอแล้ว
แต่เจ้าหน้าที่ไม่เปิดให้เมื่อวานนี้มีการรวมตัวกันอีกรอบสุดท้ายเจรจาลงตัวนะคะ
เจ้าหน้าที่โครงการบำรุงรักษาแล้วก็ส่งน้ำมหาราชก็ยอม
เปิดประตูระบายน้ำบางกุ้งเพิ่มอีกสักประมาณห้าสิบเมตร
เพราะฉะนั้นแล้วแปลว่าอะไรน้ำทั้งหมดเนี่ยจะไหลสู่ทุ่งทับน้ำแล้วก็ทุ่งมหาราช
ซึ่งพื้นที่นี้ก็จะรับน้ำไปตอนนี้รับไปแล้วสักประมาณยี่สิบล้านลูกบาทเมตร
แล้วก็จะรับน้ำเพิ่มอีกสิบล้านลูกบาทเมตรแต่ถ้าหากระบายน้ำเพิ่มมากขึ้น
คาดว่า สองถึงสาม วัน ทุ่งตรงนี้ ก็จะ หนักเลยค่ะ ก็จะเต็มความจุ เลย ใช่ ค่ะนะคะ ข้างล่างก็หนักเหมือนกันนะ เปิดมาประมาณสักห้าสิบเซน ก็ไม้บรรทัดกว่าๆ แค่ นี้น้ำมันก็ไหลลงเยอะแล้วนะ อืมเออ ใช่ คือไอ้การแก้ปัญหาแบบเฉลี่ยทุกเฉลี่ยสุขแบบนี้มันต้องให้ประชาชนมีส่วนร่วมครับเป็นลักษณะของคณะกรรมการบริหารจัด
การน้ำไปนะฮะจะได้ช่วยกันนะครับช่วยกันคิด